จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ได้มีการ แถลงข่าวแล้วก็มีการ ถ่ายทอดสดนะครับ กับทีมงานที่โรงงานไทยฮอปปิทอนเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ได้มีการแถลงว่า กระทรวงพาณิชย์เนี่ย มีการตรวจสอบนะครับว่า มีสต็อก สิบเอ็ด บริษัทเนี่ย
มีหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้นนะครับ แล้วก็มีกำลังผลิตเนี่ย
เดือนได้ร้อยล้านชิ้นจาก สิบเอ็ด บริษัท นะครับ ซึ่ง ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ
ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจ แล้วก็ ขอให้เชื่อมั่นนะครับว่ามีหน้ากากเพียงพอในการที่จะป้องกันโรค ไวรัสโคโรนานะครับ
ซึ่งต่อมานะครับ วันที่เจ็ดมีนาคม คุณจุรินทร์เนี่ยนะครับก็ได้มีการแถลงข่าว
โรงงานผลิตได้เพียงแค่ สามสิบหก ล้านชิ้น นะครับ และต่อมาวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ
คุณจุรินทร์ก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่า จริงๆแล้ว ที่แจ้งเมื่อวันที่สามสิบมกราคมเนี่ย นะครับ
มีการลงในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ไม่เป็นความจริง
ซึ่ง ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคม จนถึงต่อเนื่องมาถึง สามสิบ มีนาคมเนี่ยนะครับ
ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้รับความเสียหาย
บุคลากรทางการแพทย์หน่วยงานราชการทุกแห่งได้รับความเสียหาย

เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะหาหน้ากากมาป้องกัน นะครับ ไวรัสโคโรนา
ทำให้มีประชาชนติดเชื้อจำนวนมากแล้วก็ถึงแก่ความตาย
นะครับดังนั้นการกระทำของคุณจุรินทร์เนี่ยนะครับในการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จ

หนึ่งห้าเจ็ด เนื่องจากว่าสิ่งที่คุณจุรินทร์เนี่ยกับพวกเนี่ย
ดำเนินการโดยมีรองอธิบดีนะครับ
นั่งนะครับเป็นผู้สนับสนุน
เมื่อคุณจุรินทร์แถลงข่าวรองอธิบดีก็พยักหน้า
นะครับยอมรับว่าสิ่งที่คุณจุรินทร์เนี่ยแถลงข่าวเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ย

แล้วก็กำลังผลิต สิบเอ็ด บริษัทเนี่ย ได้ทั้งหมด ร้อยล้านชิ้นต่อเดือน
นะครับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆเกิดความเชื่อถือ

เพื่อให้ประชาชนเนี่ยหลงเชื่อนะครับ

ไม่เป็นความจริงเป็นความเท็จทั้งสิ้น
วันนี้จึงมาแจ้งความดำเนินคดี

ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะรอทีเดียว นะครับ เนื่องจากว่า อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ
ทีนี้เมื่อเข้ามาแจ้งเนี่ย ผมก็ยืนยันว่าสิ่งที่เขาแจ้งผมเนี่ย
ในความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย เราตั้งข้อสังเกตว่า ทำไม นายบอยเนี่ยนะครับ
ถึงได้มีการพูดสต็อกสองร้อย มีการพูดถึงหน้ากากสองร้อยล้านชิ้น
ซึ่งเราก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมคุณจุรินทร์ก็พูดถึงหน้ากากสองร้อยล้านชิ้นตรงกับนายบอย นะครับ
ในฐานะที่เราเป็นประชาชนทั่วไป เราก็มีสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัย
เพราะว่าคุณจุรินทร์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นบุคคลสาธารณะนะครับ
ที่ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยมีสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ข้อสงสัย
ว่าทำไมนายบอยถึงพูดสองร้อยล้านชิ้นแล้วทำไมคุณจุรินทร์ถึงพูดสองร้อยล้านชิ้นมันตรงกัน

ประเด็นที่สองเนี่ย หลังจากที่คุณจรินพูดเนี่ย
แล้วปรากฏว่าหน้ากากอนามัยเนี่ย ประชาชนทั่วไปไม่สามารถหาซื้อได้นะครับ
แล้วต่อมาก็มีการ หาซื้อได้ก็ มีราคาแพงอยู่ในสังคมออนไลน์
แล้วก็จะมีการเอาสิ่งของนะครับที่กรมการค้าภายในเนี่ย
เป็นผู้รับผิดชอบดูแลเนี่ย ภายใต้การกำกับดูแลของคุณจุรินทร์เนี่ย
นำไปขายอยู่ในตลาดมืดเช่นบริษัทนะครับ ทูเรนเมก นะครับ
แล้วก็บริษัทเม็ดเม็ดนะครับก็ถูกนำไปขายอยู่ในตลาดมืด
ส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ
วันที่สามสิบมีนาเนี่ยต่อเนื่องกันมาเนี่ยเป็นการบริหารงานที่
ในการทุจริตนะครับที่สร้างภาพลักษณ์ให้กับพรรคประชาธิปัตย์
นะครับคือเกิดความเสียหายต่อพี่น้องประชาชนนะครับทั่วประเทศนะครับ

แจ้งความแบบแก้เกี้ยวอย่างนั้นไหมครับ?
ไม่ครับเพราะว่าผมก็ยืนยันว่าสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกต
สิ่งที่ผมนะครับไลฟ์สดเนี่ยเป็นการทำโดยฐานะที่
ประชาชนคนหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีสิทธิ์สงสัยอยู่แล้ว
ถึงการที่นะครับ กระทรวงพาณิชย์ยังไม่สามารถตอบคำถามได้เรื่องสองร้อยล้านชิ้น
จนกระทั่งมาหามุกได้เมื่อวันที่สามสิบมีนาว่าไอ้สต็อกสองร้อยล้านชิ้นเนี่ย
เป็นเพียงวัตถุดิบนะครับอันนี้เป็นเป็นมุกถ้าคนเราเนี่ยนะครับ
ซึ่งเขาเองมีอำนาจหน้าที่ในฐานะที่เป็นเจ้ากระทรวงนะครับ
ย่อมได้รับนะครับรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาก็คืออ่า
รองอธิบดีกรมการค้าภายในอธิบดีกรมการค้าภายในหรือปลัดกระทรวงพาณิชย์อยู่แล้ว
นะครับก็สามารถเรียกดูข้อมูลเมื่อไหร่ก็ได้ดังนั้นเนี่ย
ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของหน้ากากอนามัยที่มีอยู่คงคลังก็ดี
ก็ดีนะครับกำลังผลิตของสิบเอ็ดบริษัทก็ดีเนี่ย นะครับคุณจุรินทร์ย่อมทราบก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับถึงได้มีการมาดำเนินการในการแถลงข่าวเมื่อหาซื้อได้แล้วก็ มีคนติดเชื้อเมื่อรับ
ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหลังจากนี้คือจะดำเนินยังไงต่อเพราะว่าทางฝั่งนั้นก็มาร้องฝั่งนี้ก็มาร้อง ครับก็ทางท่านผู้ว่าการปอทก็สั่งการนะครับให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับวันนี้เดี๋ยวก็คงจะต้องตรวจสอบ
พยานหลักฐานที่ทางคุณอาชิริยะจะมอบให้กับทางพนักงานสอบสวนนะครับ
แล้วก็พิจารณาดำเนินการต่อไปครับ เอกสารทางอีกฝ่ายก็เอามาให้
เยอะพอสมควรครับต้องต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการพิจารณาครับ
เราเตรียมมาแล้วเราเตรียมมาคำให้การเพราะว่า
เป็นทนาย อยู่แล้วในคดีนี้ พี่เดชาหลังจากที่เราได้มีการ
ติดตามคุณอัจฉริยะในการตรวจสอบเรื่องหน้ากากมาตั้งแต่ต้นนะคะจนถึงตอนนี้เรามาเป็นเราดูแล้วอะค่ะว่ามัน เป็นเรื่องของการตรวจสอบหรือว่า
เรื่องของการใส่ร้ายยังไงนะคะ ก็ผมก็รู้จักอาชญะมานาน

ก็ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีลักษณะเป็นการใส่ร้ายใคร
ถ้าอัจฉริยะเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่ร้ายคนอื่นเหมือนกับที่บางคนเขาพูดนะ
ป่านนี้ก็คงติดคุกไปแล้ว นะฮะ
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาก็ เขาก็ทำงานด้านการตรวจสอบมาตลอด
ก็มีหลายคดีที่มีผลงานเช่น พวกพีทแผงแตกคดีจอมทรัพย์คดีอะไรต่างๆนะฮะ
ว่าที่ผ่านมาก็น่าจะยืนยันได้ว่าเขาน่าจะเป็นคนดี
ครับ แล้วอยากยกตัวอย่างมาห้า
กรรมเนี่ยฮะ ครับ อ่าในสายตาเราในมุมทนายนี่ถือว่าเข้าข่ายอ่าหมิ่นประมาทหรือว่าพรบคอมไหมครับ คือ
คืออย่างเงี้ยคือส่วนของคุณจุรินทร์มาแจ้งความดำเนินคดีกับอาชญะเนี่ย
ส่วนคุณอาชญะเขาก็ต้องเตรียมในการที่จะหักล้าง
เท่าที่ผมสอบถามคุณอัจฉริยะก็ไม่เห็นมีอะไรที่เป็นความเท็จนะ
ฟังจากโฆษกของพรรคประชาธิปัตย์ ให้สัมภาษณ์
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องความเข้าใจที่ไม่ตรงกันเกี่ยวกับเรื่อง ประกาศ
แล้วก็พวกราชกิจจานุเบกษาเท่านั้นเอง
ความสำคิดสำคัญผิดในข้อกฎหมายเนี่ยไม่ใช่เรื่องความเท็จนะฮะ
การจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องหมิ่นประมาทหรือเท็จเนี่ยเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงเป็นเรื่องของแฟกต์ นะ
ผู้แถลงข่าวก็จบเนติบัณฑิตก็น่าจะต้องทราบดี
นะครับ คุณคุณอัจฉริยะยืนยันที่จะต่อสู้คดีกรณีที่ทนายความคุณจุรินทร์มาแจ้งความใช่ไหมคะไม่ใช่ว่า ไม่ผมไม่ได้

เพราะผมก็มั่นใจว่าผมไม่ได้มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
เพราะความผิดพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยหนึ่งนะครับ
ถ้าเอามาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งเนี่ยมันต้องเป็นการทุจริตหลอกลวงนะครับ
แล้วผมถามว่ามาตราสิบสี่วงเล็บสองก็ได้
ก็ต้องทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนกตกใจ
แล้วผมถามว่าสิ่งที่ผมตรวจสอบเนี่ย
กระทรวงพาณิชย์เนี่ยคุณจุรินทร์เนี่ยไม่เคยตอบคำถามสังคมได้
กรมการค้าภายในเนี่ยก็ไม่เคยตอบคำถามสังคมได้เกี่ยวกับหน้ากากสองร้อยล้านชิ้น
เพิ่งมาคิดมุกตลกได้เมื่อวันที่สามสิบ

ยึดอำนาจของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับการจัดซื้อ
จัดจ้างหรือบริหารจัดการเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยนะครับ
นี้หรือแม้กระทั่งประชาชนทั่วไปก็ยังไม่สามารถหาซื้อหน้ากากอนามัยที่
คุณจุรินทร์กับพวกเนี่ยบอกว่ามีกำลังเพียงพอนะครับสามารถผลิตได้ร้อยล้านชิ้นมีสต็อกอยู่สองร้อยล้านชิ้นประชาชนไม่ต้องห่วงอีก สี่ห้า เดือนยังมียังมีสต็อกอยู่เพียงพอแล้วก็ให้สบายใจได้ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจ
ทุกวันนี้คนระดับรัฐมนตรีพูดเนี่ยนะครับ ประชาชนต้องเชื่อ เพราะว่าเป็นถึงระดับรัฐมนตรีนะต้องพูดและต้องต้องต้องเชื่อถือได้ เมื่อคุณระดับรัฐมนตรีพูดแล้วเนี่ยวันนี้กลับมาบอกว่าเป็นสต็อกสองล้านชิ้นเป็นวัตถุดิบเนี่ยซึ่งไม่เป็นความจริงเนี่ยผมถามว่าอย่างนี้ มันเกิดความเสียหาย
ต่อพี่น้องประชาชนไหมเอาชีวิตความเป็นความตายของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาพูดโกหกถูกไหมครับทำให้ประชาชนหลงเชื่ออย่างเงี้ยผมถึงกราบเรียนพี่น้องประชาชนแล้วก็กราบเรียนสื่อมวลชนนะครับว่าสิ่งที่เราทำวันนี้คือการตรวจสอบโดยไม่มีนัยยะทางการเมืองเพราะผมเองก็เป็นคนใต้นะครับก็เลือกพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอดนะครับที่บ้านดังนั้นเนี่ย เป็นเรื่องของการทำงานบริหารจัดการที่ล้มเหลวของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่งวันนี้เรา
คุณเป็นรองอธิบดีกรมการค้าภายในคุณรู้อยู่แล้ว
นะครับแล้วคุณก็ไปตรวจเยี่ยมโรงงานมาก่อนหน้านี้แล้ว
นะคุณย่อมรู้อยู่แล้วว่าโรงงานแต่ละโรงงานมีกำลังผลิตเท่าไหร่
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีสต็อกเท่าไหร่
ในฐานะที่คุณเป็นรองอธิบดีกรมการค้าภายใน
ยิ่งปลัดกระทรวงพาณิชย์มานั่งขวามือด้วยนะครับ
ยิ่งเป็นคนคุมดูแลเนี่ยในฐานะที่เป็นข้าราชการประจำเนี่ย
ย่อมต้องรู้อยู่แล้วว่าจริงไม่จริงที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แถลง
ถ้าหากไม่จริงท่านก็ต้องบอกว่าท่านครับไม่จริงครับต้องสะกิดอยู่แล้ว
แต่นี่คุณพยักหน้ากันหมดแล้วก็ให้การสนับสนุน
เราก็ถือว่าเป็นตัวการร่วมนะครับ
รู้อยู่แล้วว่าจริงไม่จริงที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แถลง
ถ้าหากไม่จริงท่านก็ต้องบอกว่าท่านครับไม่จริงครับต้องสะกิดอยู่แล้ว
แต่นี่คุณพยักหน้ากันหมดแล้วก็

ให้ดำเนินคดีนะครับลองดูข่าวที่ผ่านมาก็ได้นะครับ
ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ต้องรับเรื่องไว้พิจารณานะครับ
ทีนี้ ถ้าถามสิ่งที่แหม่มโพธิ์ดำโพสต์เนี่ยนะครับ
ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งสิ่งที่ดีก็
ก็มีนะครับก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ
แต่บางอย่างอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงบ้าง
อันนี้เป็นหน้าที่ของทางพนักงานสอบสวนแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ
พนักงานสอบสวนบกปทจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ขอให้มีความสบายใจได้ไม่ต้องเป็นห่วงแหม่มโพธิ์ดำนะครับ
ซึ่ง คดีก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ
ถ้า ผลเป็นไงก็จะได้แจ้งอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ผู้ร้องโพดำเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นผู้แทนหน่วยงานนะครับ
อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนครับ